เรื่องเตือนภัยนะคะส่วนเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเตือนใจนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุเราก็เตือนกันตลอดว่าก่อนออกจากบ้าน
ตรวจสอบเรื่องของสภาพรถสภาพร่างกายท่านให้พร้อม

แล้วล่าสุดค่ะเกิดขึ้นที่สองจุดหลักอายุทยากับฉะเชิงเศร้า
คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากอาการหลับใน
จุดแรกกันก่อนเลยค่ะคุณนี่คืออะไรไฟท่วมแบบนี้นะคะ
ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลบ้านกรดแล้วก็สมาคมอายุทยารวมใจ
ต้องช่วยกันระดมฉีดน้ำระงับดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถเก๋ง
ซึ่งรถคันนี้เสียหลักแล้วก็ตกข้างทางแล้วก็เกิดเหตุเพลิงไหม้
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายเอเชียขาออกช่วงบริเวณทางเบี่ยงจุดกลับรถ
กรดหลักกิโลเมตรที่สิบห้าที่บางปะอินอายุทยานะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาร่วมแล้ว สามสิบ นาที
ที่สุดแล้วสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ถามว่ารถเหลืออะไรไหมเหลือซากแบบนี้ค่ะ
คนขับรถคันนี้ก็คือดาบตำรวจสุรพลเก็บแก้วคำอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสพออุทัยนะคะ
ก็ตอนที่ประสบเหตุเนี่ยเคราะห์ดีมาก
เพราะว่ามีพลเมืองดีต้องประกาศชื่อดังไปช่วยดึงตัวออกจากรถ
แล้วก็เลยทำให้ดาบตำรวจรอดตายอย่างบุดหวิด
ชื่อว่าคุณรังสรรจันเขียว
เป็นพลเมืองดีที่ไปช่วยดับตำรวจที่ประสบเหตุ
จังหวะที่รถเสียหลักไปเฉียวชนเข้ากับเสาป้ายบอกทาง
แล้วก็ตกลงไปในร่องกลางถนนเกิดไฟลุกไหม้
เบื้องต้นแน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่คาดว่า
ดาบตำรวจซึ่งเป็นสายสืบของสภ.อุทัยเนี่ยน่าจะหลับใน หลับใน
แล้วก็รถเสียหลักไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดที่อายุทยาอีกจุดหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมฉะเชิงเซาเหตุการณ์คล้ายคลึงกันเหมือนเลยค่ะ
รถเก๋งพุ่งชนเข้ากับท้ายรถกระบะบนถนนมอเตอร์เวย์
กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ขาเข้าชนบุรีตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง
แล้วรถไปตกลงข้างทางเกิดไฟลุกไหม้แบบนี้ค่ะคุณ
แล้วจุดนี้ไฟมันไหม้ป่าด้วย
เนี่ยเป็นภาพที่น่ากลัวนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีมีพลเมืองดีไปช่วยได้ทัน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันระดมรถน้ำดับเพลิงมาฉีดกันแบบนี้ค่ะ
แล้วรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล

เหลือแต่ซากต่อตะโกนะคะเสียหายทั้งคัน

ลักษณะอาการคนขับน่าจะหลับในแล้วรถไปประสบเหตุ

ก็เป็นเรื่องที่นำมาเตือนใจเช้าแบบนี้นะคะ

นอนก่อนพักก่อนสักนิดนึงก็ยังดีเนี่ยนะคะ